ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรักคนโสดจะพบรัก พบคนที่พึงพอใจ
โดยมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ส่วนคนมีคู่ก็จะมีพ่อแง่แม่งอน
ง้อกันนิดหน่อยก็จะกลับมาคืนดี สุขภาพให้ใช้สติ
ใช้ความระมัดระวังรอบคอบให้มากขึ้นแต่ให้ระวังโรคผิวหนังรูปแบบต่างๆ
สะบ้าหัวเข่าอักเสบและบวมตามข้อมือข้อเท้า การเงินจะขยับขยายดีขึ้น
มีสภาพคล่องทางการเงิน ซื้อง่ายขายคล่องการประสานงานหรือต่อรองราคา
จะพบกับความสำเร็จด้วยดี การงานไมตรีระหว่างท่านกับเพื่อนร่วมงาน
ค่อนข้างดีผู้ใหญ่มองท่านในแง่ดีพบกับความสำเร็จด้วยดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์